ทุกผู้ชมครับวงการพระเหลืองฮะนี่ทางพระเขาฝากบอกมาว่าถ้าใครเจอเนี่ย
ช่วยแจ้งหน่อยกันแล้วกันนะครับเพราะมีการเผยแพร่คลิปคลิปนี้อืม
เป็นหลวงตารูปหนึ่งอยู่กับชายชาวต่างชาติต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์จริง
โอ้โหเซ็นเซอร์อย่างหนักด้วยนะฮะเพราะว่าหลวงตารูปนี้ไปนอนอยู่บนหน้าท้องของชายชาวต่างชาติ
อ่าคนที่เขาเผยแพร่คลิปบอกกำลังทรงฉันบวบอย่างเมามัน
พี่พี่อุ๋ยใช้คำว่าหลวงตาแสดงว่าน่าจะอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ อายุเยอะแล้วนะฮะ
แล้วก็มีภาพของชายสูงอายุคนเดียวกันใส่ผ้าเช็ดตัวนี่ จีวงจีวรไม่สวมแล้ว โอ้อย่างนี้เลยนะ
งพัชตัวครึ่งท่อนนั่งดื่มน้ำอยู่บนโซฟาข้างหลังเห็นไหม
ธนบัตรสองพันบาทวางอยู่นะฮะ
ชาวบ้านที่ชนบุรีเนี่ยนำคลิปนี้นำภาพนี้มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับ
เพื่อให้ช่วยตรวจสอบให้หน่อยบอกรับไม่ได้กับการกระทำของหลวงตารูปนี้ อืม
พร้อมกับแจ้งพิกัดส่งข้อมูลบอกหลวงตารูปนี้เนี่ย จำวัดอยู่ที่วัดสำนักขาม
ตำบลหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี เห็นภาพที่ใส่ชุดคารวาสไหม
เคยถูกขับไล่ออกจากวัดนี่ใส่ชุดแบบนี้ก็มี แล้วเดี๋ยวกลับไปเป็นพระอีกแล้ว เนี่ยนะ
เราก็เลยไปตามพิกัดเลยนะฮะวัดสำนักขามนะครับ
ได้เจอท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสำนักขามนะฮะพระสมศักดิ์จันนะนะฮะ
ท่านบอกโอ้ถ้าดูจากคลิปแล้วเห็นหน้าเห็นตาภาพนิ่งต่างเนี่ย
นี่คือพระบรรจง เคยมาจำวัดอยู่ที่วัดสำนักขามที่ชนบุรีจริง
แต่ไม่ใช่พระลูกวัดที่นี่ ตอนที่มาเนี่ยมาจากวัดอื่น ค่ะ
บอกขอมาจำพรรษาสักหนึ่งพรรษาก็แล้วกัน ขอมารับกิจนิมนต์ที่นี่แถวนี้นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยอยู่ไม่ครบพรรษาถูกขับออกจากวัด
เนื่องจากมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ไปเปิด รับ บริจาค บัญชีเป็น บัญชี ของ ตัวเองคือวันรักษา ของ วัดบางค้อเนี่ย ที่นี่เรามีอยู่เพราะว่า ยื้อมาจาก อดีต
เจ้าอาวาสก็เลยขับให้พ้นวัดไป ขับออกจากวัดไป ยังแวะเวียนมาอยู่
อ่าบางทีมาแป๊บนึงไม่กี่วันล่าสุดเนี่ยมาขอจำวัดอยู่สิบห้าวัน
แล้วเพิ่งออกไปเมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์ ได้ข่าวว่าตอนนี้

แบบเบอร์โทรตังอะไรใครจะโอนโอนตังมาอย่างนี้ ครับ
หลวงพ่อเขาก็เลยบ่นเอาว่าเอาตอนหลังท่านก็ไป
ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือกรมศาสนาพุทธ
ทางวัดสำนักขามก็เลยฝากแจ้งเรื่องราวนะฮะ
ไปถึงสำนักพุทธหรือว่า ประชาชนถ้าพบเห็นพระบรรจงนะฮะ

แบบนี้ต้องจับศึกแล้วก็แหม่บวชอีกไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย